รื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้ที่ไทยรัฐนิวโชว์ติดตามแบบนี้มาตลอดทุกวัน ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เสียชีวิต
แต่ว่าสิ่งที่ต้องเร่งแก้ปัญหาจัดการก่อนณขณะนี้ก็คือกลุ่มก้อนในชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ละวันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่คืออยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
คือถ้าแก้ปัญหาในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยจะลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
คือหมายความว่าจะช่วยได้คือทั้งประเทศเลยนะคะในส่วนของตัวเลข
ระลอกสามเนี่ยจากคลัสเตอร์ที่สถานบันเทิงทองหล่อ มีคนที่อยู่ที่คลัสเตอร์นี้มาที่ชุมชนของตัวเองคือคลองเตย ค่ะ
ใช่ค่ะคือทำงานในสถานบันเทิงย่านทองหล่อนะคะแล้วก็พักอาศัยอยู่ในชุมชนคลองเตย
และชุมชนคลองเตยเป็นพื้นที่ชุมชนแออัดอยู่กันโอ้โห เจ็ดแปดหมื่นคนนะคะในพื้นที่ดังกล่าว
หมื่นคนได้อะนะฮะนี่ครับท่านผู้ว่ากทมวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับเพราะว่าตัวเลขตอนที่ตรวจสอบกันเมื่อวานนี้สามร้อยสี่คน
กันเข้าไปรักษาแล้ววันนี้ต้องตรวจเพิ่มวิธีการก็คือหนึ่งตรวจเชิงรุก ในชุมชนเนี่ยให้มาตรวจทุกวัน
จนครบอะนะ ใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็กันออกไปนะครับเข้าโรงพยาบาลสนามหรือว่าโรงพยาบาลหลักนะครับ
ใช่ค่ะก็จะมีการแบ่งกลุ่มผู้ป่วยเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็มีการดำเนินการ
อีกทางหนึ่งก็คือ ฉีดวัคซีน วัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยอันนี้ก็จะไปฉีดด้วยทำสองอย่างควบคู่กันไปนะครับ ใช่
แต่ว่าในคลองเตยแล้วเนี่ยในกรุงเทพยังมีอีกหลายชุมชนนะฮะ ที่ บ้านขิงอีกนะ นี่แฟลตดินแดงนี่ได้ข่าวมา
ท่านที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างส่งข้อความเข้ามาคุยกันหน่อยนะฮะ
ที่คลองเตยวันนี้นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับ
วันนี้ไป ตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับวันนี้วันแรกนะฮะ
ทำให้พบว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมในคลองเตยชุมชนคลองเตยทั้งหมดณขณะนี้

ยังรอผลตรวจอยู่หนึ่งร้อยสองราย
แล้วก็ไม่พบเชื้อแปดสิบรายนะครับ
สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ไปตรวจแล้วนะครับ ผู้ว่ากทมบอกว่าขอเวลาไม่เกินสองสัปดาห์
ทางกรทมจะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่ชุมชนคลองเตยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้อมูลทะเบียนข้อมูลประชากรของคลองเตยพบว่าชุมชนแห่งนี้
มีประชาชนอาศัยอยู่ประมาณ แปดหมื่น คน ลักษณะทั่วไปของชุมชนเป็นชุมชนแออัด
มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่พักอาศัยมีทั้งที่เป็นอาคารที่พักหลายชั้นก็มี
เป็นบ้านเรือนที่อยู่ติดติดกันก็มี มีการใช้พื้นที่บางส่วนร่วมกันก็มี
และสภาพโดยรวมของพื้นที่ การระบายอากาศไม่ดี ลักษณะแบบนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยติดเชื้อกันได้อย่างรวดเร็วอะนะคะครับ
การตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแบบเชิงรุกที่ชุมชนคลองเตยวันนี้วันแรกนะครับ
ก็มีการทดลองระบบเกี่ยวกับการจัดการต่างด้วยวันนี้ก็เลยคัดกรองไปได้ประมาณหกร้อยคน
เดิมเนี่ยตั้งเป้าว่าจะต้องได้วันละ สี่พัน คนนะฮะเดี๋ยวจะไปเพิ่มจุดเป็นสี่จุดด้วย
เพื่อลดความแออัดนะครับ หลังจากวันนี้มีจุดตรวจเพียงจุดเดียวที่ลานจอดรถตลาดชุมชนคลองเตย
ส่วนการฉีดวัคซีนในเขตชุมชนคลองเตยมีอยู่สองจุดนะครับท่านผู้ชมครับ
จะฉีดได้วันหนึ่งเนี่ยจุดละห้าร้อยคนก็คือลานจอดรถหน้าห้างโลตัสสาขาพระรามสี่กับที่โรงเรียนวัดคลองเตย
วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะขยายการฉีดเพิ่มขึ้น จากจุดละห้าร้อยคนให้ได้เป็นจุดละ หนึ่งพันห้าร้อย คน
วันนี้จะฉีดได้น้อยหน่อย สองจุดจุดละห้าร้อยก็คือจุดที่โลตัสพระรามสี่แล้วก็จุดที่โรงเรียนวัดคลองเตย
แต่พรุ่งนี้จะฉีดให้จุดละ พันห้าร้อย ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปวันหนึ่งจะฉีดวัคซีนได้ สามพัน สวอปอย่างน้อย สี่พัน นะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
สตางค์ไม่ต้องเสียทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น เข้าในโรงพยาบาลกินยา
ก็บอกไอ้เม็ดละเป็นร้อยอะกินห้าสิบเม็ดก็ห้าหกพันอะสลึงเดียวท่านก็ไม่ต้องเสีย
ไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนหน่อยนะฮะ

มีอยู่ สอง จุดนะครับ ที่หน้าห้างโลตัสสาขาพระราม
สี่นะครับวันนี้ชาวคลองเตยก็ไปรอคิวกันเพื่อฉีดวัคซีน
คือคนที่จะมาฉีดวัคซีนได้เนี่ยต้องไปตรวจเชิงลุกก่อน
ใช่ค่ะแล้วผลออกมาเป็นลบว่าไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
ถึงจะมารับบัตรคิวแล้วก็เข้ารับการฉีดวัคซีน
ถ้าคุณตรวจแล้วคุณมีผลว่าติดโควิดสิบเก้าเนี่ยคุณก็ต้องไปรักษาก่อน

พอตรวจแล้วคุณไม่ติดก็ไปฉีดวัคซีนนะครับ
ก็มีการคัดกรองตามขั้นตอนฉีดแล้วก็ดูอาการตามขั้นตอนนะครับ
ทางกรทมก็ฝากบอกว่าในเขตชุมชนคลองเตยทั้งหมดเนี่ย

อย่างน้อยก็ต้องเอาให้ได้สักห้าหมื่นจากแปดหมื่น

มีชาวชุมชนพัฒนาใหม่คนหนึ่งนะครับ
คือคุณวันนี้สร้อยคำอายุห้าสิบสี่ปี
วันนี้มารับบัตรคิวฉีดวัคซีนโควิด๑๙

คุณวันนีบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
ก่อนที่จะได้รับบัตรคิวมาฉีดวัคซีนวันนี้
ได้ไปตรวจหาเชื้อแบบเชิงรุกแล้วนะครับ
ตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเมษายนในช่วงนั้น

ผู้นำชุมชนก็เลยให้มาฉีดวัคซีนนะครับ
พร้อมกับบอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถือว่า
มีความเสี่ยงสูงเนื่องจากอยู่ในชุมชนแออัด
ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มคนที่มีประวัติการติดเชื้อ

ไม่กลัวภาวะแทรกซ้อนหลังฉีดวัคซีนด้วย
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลอยู่
หลังจากฉีดแล้วแพทย์ให้นั่งสังเกตอาการจนครบสามสิบนาที
พอไม่มีปัญหาอะไรก็กลับบ้าน

ไม่ได้วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอะไรครับ

ของเราก็ไปคุยกับชาวชุมชนพัฒนาใหม่เพิ่มเติมนะคะ
คุณพี่ศรีนวลอเนกนวลอายุห้าสิบเอ็ดปี
คือเราก็พยายามจะถามข้อมูลให้ได้มากที่สุด
ว่านับตั้งแต่ทางกรทมมาตรวจเชิงรุก

และคนในพื้นที่ในเวลานี้ค่ะ

คือชาวชุมชนเขาก็บอกว่า
เบื้องต้นคือดีใจที่ทางกรุงเทพหานครเข้ามาช่วยเหลือนะคะ

ต้องบอกเลยว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออีกหลายอย่างมาก
ชาวชุมชนเขาบอกว่าคือเขาเคยบอกผู้นำชุมชนไปแล้ว
ว่ามีคนที่อยู่ในชุมชนติดโควิดสิบเก้า
แล้วรอคอยความช่วยเหลือยังไม่มีรถมารับ

เขาก็แจ้งผู้นำชุมชนไปก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะเขาก็กลัวว่าโควิดสิบเก้าจะแพร่กระจายในพื้นที่
เพราะว่าในชุมชนเนี่ยบ้านก็อยู่ติดติดกัน
ก็เป็นในลักษณะของชุมชนแออัด
แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทันได้รับการช่วยเหลือ

ในเขตคลองเตยมีอยู่ห้าชุมชนที่มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ชุมชนพัฒนาเจ็ดสิบไร่

ชุมชนริมคลองวัดสะพาน

ชุมชนร่วมใจสามัคคีนะคะ

บอกว่าด้วยความที่เป็นชุมชนแออัดนะคะ
บางคนเขาก็ไม่ได้มีฐานะนะคะ
สิ่งของบางอย่างเขาใช้ร่วมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ได้มีพื้นที่ที่จะสามารถเว้นระยะห่างได้

เดินสวนกันก็เบียดกันนะคะ
พี่ศรีนวลบอกว่าเชื่อไหมว่าคนในชุมชนเนี่ยนะคะ
หน้ากากอนามัยเขายังใช้กันซ้ำซ้ำหลายวันมาก
เพราะเขาก็ไม่มีฐานะที่จะไปซื้อเอามาเก็บมาใช้เยอะ
พี่ศรีนวลบอกว่าเธอเองก็ถือว่าเสี่ยงมาก
เพราะว่าคนในชุมชนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วคนในบ้านก็เคยไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนในชุมชน
เธอบอกเธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชะตากรรมเธอจะเป็นยังไง
เธอจะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะคะ
กันง่ายอย่างเงี้ยค่ะอยู่แบบระแวงอะค่ะคือแบบ ก็อยู่แต่บ้านก็ไม่กล้าไปไหนอย่างเงี้ยค่ะก็กังวลว่าจะตัวเองจะติดแล้วก็ ก็กลัวไปหลายๆเรื่องอะค่ะติดแล้ว
นี่นะคะแล้วปัญหาคือพอเธอเป็นคนที่ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง

ก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่องแบบนี้ค่ะที่รอคอยการช่วยเหลืออยู่ด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะเราไปคุยกับคนในชุมชนคลองเตย
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปก่อนหน้านี้รักษาหายแล้ว
แล้วก็ต้องกลับมากักตัวที่บ้านสิบสี่วัน
นางสาวอังคณาอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
เธอบอกว่าเธอติดมาจากเพื่อนไม่รู้ตัวว่าติด
แล้วกลับมาอยู่กับครอบครัวในชุมชนนะคะ
แล้วในบ้านอยู่กันหกคน
ปรากฏว่าเพื่อนโทรมาบอกว่าติดโควิดสิบเก้านะเธอก็ตกใจ
เธอก็ไปตรวจที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงอะค่ะ
ก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมไปตรวจนะคะ
รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน

แล้วก็ไม่ได้รับการนำตัวไปรักษาแบบทันทีค่ะ

เธอก็ต้องอยู่กับทุกคนในบ้านอยู่กันหกคนนะคะ
แล้วบ้านเป็นพื้นที่โล่งไม่มีอะไรกั้น
ยังต้องใช้สิ่งของร่วมกันยังต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน
ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามแยกตัวออกมาจากคนในครอบครัว
เอาเต็นต์มากางนอนแยกอะค่ะ
แต่ทำให้คนในครอบครัวเธอติดเชื้อไปด้วยห้าคน
แม่ลูกชายหลานและคุณยายมีคุณตาแค่ท่านเดียวที่ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ
เมษายนมีรถมารับไปรักษาที่ฮอสพิเทล
ล่าสุดรักษาหายแล้วสี่คนเหลือคุณยายหนึ่งคนที่ยังคงรักษาตัวอยู่
ตอนนี้คนในครอบครัวก็กลับมากักตัวที่บ้านสิบสี่วันออกไปไหนไม่ได้
คำถามคือแล้วอาหารการกินทำยังไงทีมข่าวเราก็ถามอะนะคะ
เธอก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณผู้นำชุมชนประธานชุมชนที่ส่งมาให้ครบสามมื้อเลยค่ะ
ยอมรับว่ากังวลมากว่าชุมชนคลองเตยจะกลายเป็นคลัสเตอร์ที่แพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
เพราะว่าสภาพชุมชนเนี่ยค่ะอยู่กันอย่างหนาแน่นมากบ้านเรือนส่วนใหญ่ก็คือไม่มีห้องกั้น
บ้านหลังหนึ่งก็อยู่รวมกันหลายคนก็เลยเสี่ยงมากนะคะในการแพร่เชื้อเป็นวงกว้างอะค่ะ
ใช่แล้วช่วงที่เรารอเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในบ้านเดียวกันแต่หนูว่าอยู่ในเต็นท์
แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้ห้องน้ำเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนในบ้านติดไปด้วยค่ะที่ที่มันแพร่ก็จะเป็นน่าจะเป็นส่วนนี้ด้วย
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบ้านในชุมชนเขาจะไม่มีเป็นห้อง
ค่ะเขาจะเป็นแบบบ้านแบบที่นอนอยู่ด้วยกันครอบครัว
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าทราบแล้วว่าติดเชื้อแล้วมีที่เราไปพักเงี้ยค่ะ
มันก็จะดีกว่าที่เราจะแบบรออยู่ในบ้านอย่างเงี้ย
คือชุมชนคลองเตยเนี่ยท่านผู้ว่ากรทมก็บอก
ก็คือไม่ล็อกดาวน์ เนื่องจากคนเยอะ ค่ะ
แล้วคนที่ไม่ได้ติดเขาก็จำเป็นต้องไปประกอบอาชีพต่างนะฮะ
แต่คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าต้องกักตัวเนี่ย
ทีนี้ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องการเรื่องของสิ่งของจำเป็นต่าง
ถูกต้องค่ะก็ตอนนี้ก็มีการรับความช่วยเหลือนะคะ
จากพี่น้องประชาชนนะคะสามารถส่งกันเข้าไปได้
ถูกต้องครับอย่างกลุ่มคลองเตยดีจัง
นี่ก็ไปช่วยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
สิ่งของต่างที่เขาเปิดรับบริจาคผ่านโซเชียลกันเนี่ยนะฮะ

เราได้คุยกับหนึ่งในทีมงานของกลุ่มนะครับ
กลุ่มคลองเตยดีจังนะครับ

เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะสมาชิกในกลุ่มนะครับ

เพราะว่าลำพังทีมก็จะมีแค่ผมผู้ชายนะ

ทุกคนแบบอยากช่วยอะไรอย่างนี้ครับผมก็รับมือไม่ทันเฉย
ถ้าถ้าได้ทุกคนมาช่วยภายในวันสองวันนี้
สิ่งของที่จำเป็นก็ทุกชุมชนแล้วครับที่มีคนเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับ
ข้าวสารอาหารแห้งน้ำยาทำความสะอาด เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ
ท่านพระครูพิพิธวรกิจจานุการรองเจ้าวาดวัดสะพานนะครับ
ยอมรับว่าการระบาดในพื้นที่ชุมชนคลองเตยครั้งนี้หนักและรุนแรง
ตอนนี้วัดได้เปิดศูนย์พักคอยให้คนติดเชื้อออกมารอเพื่อส่งต่อไปโรงพยาบาลด้วย
นี่นะฮะที่วัดสะพานนะครับแต่ยังมีปัญหาก็คือการรับคนป่วยที่มาช้าบางครั้งต้องรอนาน
แต่ถ้าไม่แยกเอาคนติดเชื้อออกมาจากชุมชนแล้วให้มาอยู่ตรงจุดศูนย์พักคอยที่วัดก่อนเนี่ย
ทางวัดบอกว่าเกรงว่าเดี๋ยวมันจะหนักไปกว่านี้ก็เลยเปิดพื้นที่ของวัดให้
เพราะฉะนั้นพื้นที่ของวัดเองถ้าใครจะไปบริจาคสิ่งของต่างเพื่อกระจายไปช่วย ชาวชุมชนคลองเตยนะฮะ
ในชุมชนทุกซอกทุกมุมเนี่ยท่านไปได้ที่วัดสะพานนะครับหรือว่าส่งต่อประสานไปยังผู้นำชุมชนเขาก็ได้นะครับ
สิ่งของที่ยังต้องการเปิดรับบริจาคณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แอลกอฮอล์อันนี้จำเป็นนะฮะ
น้ำยาฟอกขาวนะครับแว่นตากันลมถุงมือยางหมวกคลุมผมแบบใช้แล้วทิ้งนะฮะ
อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยจำเป็นสำหรับผู้ที่เขาจะต้องแยกตัวออกมา หรือว่ากักตัวออกมานะคะ
เขาต้องใช้พวกนี้เป็นการเฉพาะ นะคะก็คุณผู้ชมที่อยากจะส่งความช่วยเหลือไป
ประสานชุมชนในพื้นที่แล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปได้นะคะคุณผู้ชมคะมันมีอยู่ประเด็นนึง
เกี่ยวกับเรื่องของการแจกยารักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยาฟาวิพิราเวีย
โดยเฉพาะคำพูดจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนคลองเตยแล้วก็บอกว่าจะแจกยารักษาโควิดสิบเก้า
ให้กับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม
พอพูดประเด็นนี้ออกมาเนี่ยทางกลุ่มชมรมแพทย์ชนบท
ได้มีการออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่าถ้าจะพูดแบบนั้น
มันอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการซะทีเดียวถ้าจะบอกว่าโอ้โหแจกให้หมดทุกคน
ที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามก็เลยมีข้อมูลจากกลุ่มชมรมแพทย์ชนบท
ที่โพสต์เอาไว้ผ่านเพจชมรมแพทย์ชนบทแบบนี้นะคะ
บอกว่าการที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครจะแจกยารักษาโควิด
ให้กับผู้ป่วยโควิดทุกคนที่พักอยู่โรงพยาบาลสนาม
ในกรุงเทพเนี่ยค่ะมันน่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
เพราะยาฟาวิพิราเวียมีไว้ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปานกลาง
อาการหนักเท่านั้นครับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ
หรือมีอาการเพียงเล็กน้อยไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ยานี้นะคะ
ซึ่งลักษณะแบบนี้ถึงจะถูกต้องตามหลักการใช้ที่สมเหตุสมผล
เพราะท่านผู้ว่ากอทมบอกว่าจะให้ยานี้กับผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามคือผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว
ที่ไม่มีอาการหรืออาการไม่หนักดังนั้นกลุ่มชมรมแพทย์ชนบทเขาเลยบอกว่า
มันอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการยาตัวนี้จะให้คนที่อาการปานกลาง
หรืออาการหนักเท่านั้นและปัจจุบันยาตัวนี้มีแค่สองล้านเมตรนะคะ
ใช้ได้ไม่เกิน สี่หมื่น คน และรัฐบาลยังไม่ส่งสัญญาณให้องค์การเภสัชกรรมผลิตยานี้
หรือเดินหน้าผลิตยานี้การแจกยาในลักษณะแบบนี้
มันจะทำให้เกิดภาวะขาดแคลนยา อาจจะเกิดภาวะดื้อยา
อาจจะเกิดปัญหาอื่นอื่นตามมาก็เลยฝากรัฐบาลสาธารณสุข
และผู้ว่ากอทมทำความเข้าใจกับสังคมใหม่ด้วยอย่างด่วนเลยครับ
ลงท้ายเอาไว้แบบนี้นะคะคืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าประเด็นนี้ก็คือ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครลงพื้นที่เขตคลองเตย
ให้กำลังใจประชาชนกลุ่มเสี่ยงแล้วก็พูดเอาไว้ว่าจะแจกยาให้กับผู้ป่วยทุกคน
ในโรงพยาบาลสนามตั้งแต่วันแรกเนี่ยค่ะซึ่งท่านผู้ว่ากอทมบอกว่า
คือยาประเภทนี้ถ้าได้กินตั้งแต่วันแรกที่รับเชื้อเชื้อจะไม่ลงปอด
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกังวลอยากให้ประชาชนมั่นใจ ว่ายาฟาวิพิราเวียไม่อันตราย
มีการรับรองจากแพทย์แล้วส่วนที่หลายคนกังวลว่ายาหายากยาขาดแคลน
ก็อยากจะให้เชื่อมั่นว่ากรทมจัดหาให้ได้พูดในลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะ
ช่วงเวลานี้เลยคำพูดในช่วงจังหวะนี้ค่ะลองฟังดูค่ะ
ไปถึงจะเข้า สถานที่ที่กทมเตรียมรองรับไว้ให้ เราจะแจกยาให้คนละห้าสิบเม็ดเลยนะครับตามหลักการแพทย์เขาบอกว่าถ้าได้รับยาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ย
กินภายในห้าวันห้าสิบเม็ดเนี่ยแล้วมันจะหายเลย มันจะหายเลยจะไม่ไม่ลงปอดที่เราไม่ได้กิน
แต่ก่อนนั้นเนี่ยเขาจะแจกให้เฉพาะที่ลงปอดแล้วคือสีเหลืองหรือสีแดง
แต่กทมจะแจกให้ตั้งแต่ทีแรกเลย แล้วกทมก็หายาให้ท่านได้ไม่ต้องกังวลนะครับ
ในส่วนที่สาธารณสุขก็จัดให้ส่วนหนึ่งแล้วก็กทมได้จัดหาเองอีก
ซึ่งจะรองรับได้เยอะผมสั่งซื้อมาอีกหกแสนเม็ดนะครับหกแสนเม็ด
สำหรับพี่น้องประชาชน ในกรณีที่ติดนะครับ
เรื่องประเด็นยาเนี่ยค่ะมีหลายฝ่ายกังวลว่าการที่ให้ไปแบบนี้อาจจะส่งผลกระทบกับสต็อกยาไม่เพียงพอ ก็ก็
พอไม่พอผมไม่รู้แต่อัศวินหาให้พอกันแล้วกัน
คือที่ผมฟังจากท่านผู้ว่ากรทมเนี่ย อันนี้เป็นส่วนของงบ
ท่านผู้ว่ากรทมบอกว่าเนี่ยเป็นส่วนของงบหรือว่าการจัดหาของกรทม.
ใช่ในส่วนของสาธารณสุขก็คืออีกส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอากรทมประกาศว่าใครติดโควิด
แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลสนามของกรทมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยแจกยานี้ ให้กินหมดเลย
ค่ะ เอาแล้วไปของที่เขาบอกไม่พงไม่พอกันแล้วต้องเอาไว้ จะทำยังไง ค่ะ
ท่านบอกอันนี้ไม่เกี่ยวคนละส่วนกันของกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ไปจัดหาอะไรของเขา
แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนของกรทมที่จะจัดหามา แต่ก็ถ้าทางแพทย์ชนบทที่ออกมา
ให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วกลุ่มที่อยู่โรงพยาบาลสนามที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว
ก็ยังไม่จำเป็นต้องกินยานี้ก็ได้ยาฟาวิพิราเวีย
คือพอไม่พออีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าหลัก หลักการกินแต่ผู้ว่ากทมบอกว่า จะต้องกินหรือเปล่า
ถ้ากินไปก่อนเนี่ยมันจะไม่ลงปอดประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ในการที่จะพูดถึงสถานการณ์คลัสเตอร์คลองเตยในกรุงเทพสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับ
โดยบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์ที่เขตคลองเตยพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวนมาก

จากการเรียกประชุมทีมเมื่อวานนี้ได้กำหนดมาตรการเพื่อควบคุมสถานการณ์เนี่ย
ท่านนายกโพสต์เอาไว้มีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะครับ
ก็มีตั้งแต่การให้ไปตรวจเชิงลุกในพื้นที่นะครับ
แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ
โดยบอกว่าหากพบมีการติดเชื้อให้แยกผู้ป่วยออกจากชุมชนตามระดับอาการ
สีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับ
แล้วก็ส่งต่อทั้งโรงพยาบาลสนามหรือว่าไปที่โรงพยาบาลหรือว่าฮอสพิเทล

จะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลของกรทมทันที
ทุ่งครุเพิ่มอีกสี่ร้อยสามสิบสองเตียง
เชื่อมั่นว่าจะสามารถจะช่วยให้ได้รับการรักษาได้อย่างทันการ
ซึ่งจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตได้
ส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงที่ยังไม่พบว่าติดเชื้อ
ต้องกักตัวในบ้านจนกว่าจะได้รับการแจ้งผล
และให้ผู้นำชุมชนเป็นผู้ประสานงาน
ส่งอาหารให้กับผู้กักตัวนะฮะในคลองเตยนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าได้ระดมกำลัง สิบถึงยี่สิบ จุด
เพื่อฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดด้วย
วันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน คน
รวมให้ได้อย่างน้อย ห้าหมื่น คนภายในสองสัปดาห์
และจะฉีดต่อไปให้ได้ถึง หกสิบ
ของประชาชนในชุมชนแออัดคลองเตย
หรือประมาณแปดหมื่นคนนี่นะฮะ
ท่านนายกก็บอกว่า ทั้งหมดเนี้ย ได้ดำเนินมาตรการแล้วก็ทำแล้วนะครับ
แล้วกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการอย่างเต็มที่
เพื่อจำกัดวงการในการแพร่ระบาดให้เล็กลง

ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีชุมชนแห่งหนึ่งชุมชนบ้านขิง
เขตบังแครกรุงเทพมหานคร
ชุมชนนี้นะคะเพิ่งเป็นกระแสแล้วก็ถูกพูดถึงขึ้นมา
เพราะว่ามีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าดิ้นรนฝั่งทน
โพสต์เป็นวันที่สองตั้งแต่สองพฤษภาคม
คือเขาบอกว่าในชุมชนนี้ค่ะมีผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
เก้า เกือบห้าสิบคนแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีหน่วยงานไหนไปช่วยเหลือ
ไปรับตัวนำตัวไปรักษาแล้วก็เป็นชุมชนที่คนอยู่กันอย่างหนาแน่นเหมือนกัน
พอโพสต์นี้แชร์ออกไป มีรถกระบะทหารหลายคันมารับตัวผู้ป่วยนะคะ
แล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลสนามนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะตามภาพนี้ที่บอกว่ามีรถไปรับผู้ป่วย

ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
ถ้าชุมชนชุมชนหนึ่งมีผู้ป่วยห้าสิบคนเนี่ยเยอะนะคะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะทีมข่าวของเราก็ป้องกันแบบเต็มที่นะคะคุณผู้ชมค่ะ

ไปคุยกับเจ้าของโพสต์นายธวัชชัยแซ่จังหรือช่างแทนอายุยี่สิบห้าปี
เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
บ้านของช่างแทนตอนนี้เป็นจุดรับบริจาคสิ่งของค่ะ
เพื่อรวบรวมส่งมอบให้กับชาวบ้านในชุมชนหลายร้อยหลังคาเรือนที่เขาต้องกักตัวและรอคอยความช่วยเหลือนะคะ
ช่างแทนบอกว่าในชุมชนเนี้ยค่ะ สองพัน กว่าคนคุณผู้ชม ไปตรวจแค่ครึ่งเดียวนะ
แต่ทุกคนเขาอยู่ในพื้นที่ที่โอ้โหมันติดติดติดติดติดกันนะคะสำหรับที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะ
ผู้ติดเชื้อที่ได้ข้อมูลล่าสุด เจ็ดสิบหก แล้วนะคะ เจ็ดสิบหก คนและเสียชีวิต หนึ่ง คนแล้วนะคะ ครับ
นี่ค่ะนี่คือตัวเลขเมื่อวานด้วยซ้ำนะเจ้าของโพสต์บอกยังรอผลตรวจอยู่อีกตั้งหลายคนนะ
นี่นะคะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้บ้านของเขาเป็นจุดรับบริจาคสิ่งของจากคนใจบุญ
ตอนนี้ปริมาณสิ่งของเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วค่ะสำหรับช่วยเหลือคนในชุมชนที่ต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะ
จ่ายยาให้คนติดตอนนี้ผมจะรู้ว่าใครติดตรงไหนเป็นเยอะมากที่สุดผมจะรู้ เพราะผมก็มีกระชาย กระชายขาวให้เขาต้ม แล้ว ก็มียาเขียว ยาเขียวก็ให้เขากินตบไปเลยห้าเม็ด หกเจ็ดเม็ดตบไปเลยมันหายนะหายมันลดไข้มันแก้ไอ้นี่ได้ แล้ยาที่จ่ายไปเป็นอะไรบ้างคะ อืม อืม อืมวก็ฟ้าทะลายโจรแล้วก็
คือช่างแทนเองก็บอกว่าตอนนี้ค่ะก็ต้องหารือกับผู้นำชุมชนว่าผมเองก็ต้องกักตัวเหมือนกัน ครับ
ผมเองก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็ลงพื้นที่ไปกับกลุ่มเพื่อนนะนะก็ไปช่วยเหลือนำสิ่งของที่มีคนนำมาบริจาคก็ไปส่งต่อให้กับคนในชุมชน ซึ่งก็มีคนในชุมชนที่เขาไปเจอมา
ติดโควิดสิบเก้าเขาเองก็เลยเป็นคนที่โอ้โหอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปด้วยตอนนี้ก็ต้องกักตัวนะคะแต่วันนี้ก็มีรถฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อของหน่วยงานเข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้แล้วนะคะชุมชนบ้านขิงตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นนะคะ
ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าไทยรัฐนิวโชว์ เรามีเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์นะครับเราเปิดให้ท่านสามารถแจ้งเรื่องมายังเราได้ เดี๋ยวจะช่วยประสานให้นะครับเผื่อท่านแจ้งเรื่องแล้วแล้วยังรอการช่วยเหลืออยู่ติดอยู่ที่บ้านหรือว่ามีผู้ที่รู้จักมีคนใกล้ชิดมีครอบครัวยังติดค้างยังรอกันอค่ะ ใช่ค่ะ ยู่เนี่ยนะครับ เข้าไปตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ

ปอดบวมเนี่ย เหลืองกับแดงยังไงต้องไปโรงพยาบาล
สีเขียวไปโรงพยาบาลสนามนะฮะ หรือว่าไม่ไปหรือถ้าไม่นั่นก็ไปฮอสพิท
นะครับทั้งสิบแห่งตอนนี้กระจายอยู่ในสิบเขตในพื้นที่กรุงเทพ
มหานครนะครับท่านผู้ชมครับโรงพยาบาลสนามมีห้าแห่ง
มีโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเขตบางขุนเทียน
โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เขตบางแค โรงพยาบาลเอราวันหนึ่ง
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตบางบอนโรงพยาบาลเอราวันสอง
บางกอกอารีน่าเขตหนองจอก และโรงพยาบาลเอรวันสาม
สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตบางมด ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือโรงพยาบาลสนาม
ถ้าเป็นฮอสพิเทลเนี่ยมีอยู่ห้าแห่งนะครับ
รับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเหมือนกันนะครับมีอาคารหอพักของโรงพยาบาลกลาง
เขตคลองศาลโรงแรมเออริแกนแอร์พอร์ตเขตประเวศ
โรงแรมบ้านไทยบูธีเขตบางกะปิโรงแรมข้าวสารพาเลส
เขตพระนครและอาคารพัชรกิติยาภา ของมนวมินทราชูทิศเขตบึงกลุ่ม
ข้อมูลที่ผู้ว่ากอทมแจ้งเมื่อวานนี้บอกว่าทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ
ทั้งโรงพยาบาลสนามแล้วก็ hospitel เนี่ย สามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ
สองพันหกร้อย เตียง ตอนนี้ยังมีพื้นที่อีกประมาณ ค่ะ
ห้าร้อยเตียงนะครับแล้วก็เตรียมที่จะขยายโรงพยาบาลสนาม
กับ Hospitel ไปยังพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมด้วย แล้วกทมตอนนี้เขาก็เปิดเป็น
ศูนย์แลกรับ ผู้ป่วยที่มารอก่อน แล้วก็ส่งต่อ แล้วก็จะได้ส่งต่อ
เนี่ยเขาก็มีศูนย์แลกรับอะไรพวกนี้เข้ามาเพิ่มเติมด้วย
นะคะก็ให้กำลังใจกับทุกภาคส่วนสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ